ราชศรีมานะคะหนุ่มโรงงานค่ะกลับจากการทำงานนะคะ
ด้วยการขี่รถจักรยานยนต์กลางดึกเลยคือเที่ยงคืนถึงประมาณตีสาม
แต่ว่าช่วงนั้นฝนตกลงมาอย่างหนักนะคะถนนเนี่ยน้ำนองเต็มไปหมดเลย
และคาดว่าถนนจะลื่นจนทำให้เขาเสียหลักรถจักรยานยนต์ไปตกร่องข้างทาง
ซึ่งเป็นทางยาวแบบนี้นะและไม่มีฝาท่อปิดด้วยนะคะ
แล้วร่างของเขากระเด็นออกจากรถจักรยานยนต์ไปมุดอยู่ที่ท่อแบบนี้
คือเจ้าหน้าที่คาดว่าช่วงที่เกิดอุบัติเหตุอาจจะสลบก่อน
แต่พอช่วงที่สลบช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ไงคะและน้ำมันหลากผ่านมาช่องทางนี้นะคะ

นี่เป็นสภาพศพนะคะเมื่อสักครู่นี้เป็นสภาพศพของผู้ชายคนหนึ่งค่ะที่นอนคว่ำหน้า
ศีรษะเนี่ยมุดอยู่ในท่อระบายน้ำตอนที่เจ้าหน้าที่ไปถึง เสียชีวิตแล้วนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่หน้าโรงงานแห่งหนึ่งในเขตอุตสาหกรรมสุระนารี
ตำบลหนองบัวสาลาอำเภอเมืองนครราชศรีมาค่ะ
ที่เกิดเหตุอยู่ข้างซอยสมจิตหมูย่างเกาหลีนะคะ
จากการตรวจสอบพบรถจักรยานยนต์
ยามาฮ่าฟีโนสีม่วง
เลขทะเบียนนครราชศรีมา
คือรถจักรยานยนต์ตกอยู่ในร่องระบายน้ำข้างทาง
ระดับน้ำตอนที่ไปถึงสูงประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ เซนติเมตร
ห่างออกไปห้าเมตรค่ะพบศพ
ต่อมาทราบชื่อนะคะนายสุทัศน์ทิศกระโทก
อายุยี่สิบสองปีเป็นชาวอำเภอหนองหงษ์จังหวัดบุรีรำค่ะ
กู้ภัยได้ตรวจสอบสภาพศพนะคะ
ก็ไปพบบาดแผลถลอกที่หน้าผากแขนขาหลายแห่ง
ตรวจสอบบริเวณที่เกิดเหตุ
คือรถจักรยานยนต์มันไม่พบร่องรอยการไปเฉียวชนกับใคร
อาสาสมัครหน่วยกู้ภัยสว่างเมตตาโคราช
นำศพไปส่งที่โรงพยาบาลมหาราชนครราชศรีมา
เพื่อรอให้แพทย์นิติเวชชนสูตรพลิกศพ
หาสาเหตุการเสียชีวิตต่อไปค่ะ
ตำรวจสภ.เมืองนครราชสีมาสันนิษฐานแบบนี้นะคะสันนิษฐานเบื้องต้นคาดว่าผู้ตายซึ่งเป็นลูกจ้างในโรงงานแห่งหนึ่งขับรถขี่รถจักรยานยนต์มุ่งหน้ากลับ
ที่พักกลางดึกที่ผ่านมาและช่วงนั้นมันมีฝนตกลงมาอย่างหนัก

ระหว่างนั้นเองถนนจุดนี้มันจะเต็มไปด้วยน้ำ
และท่อระบายน้ำน้ำก็จะท่วมสูงด้วย

ขี่รถจักรยานยนต์มาแล้วลื่นเสียหลัก
ชนกับขอบทางก่อนและทำให้รถตกลงไปในท่อ
ซึ่งช่วงนั้นน่าจะมีความลึกที่ประมาณครึ่งเมตร
ศีรษะเนี่ยอาจจะไปกระแทกกับจุดใดจุดหนึ่ง
จนหมดสติแล้วก็ถูกน้ำพัดเข้าไปติด

จนเป็นเหตุให้ขาดอากาศหายใจจนเสียชีวิต
พอช่วงเช้านะคะน้ำมันลดลงและมีคนไปพบศพ
แจ้งเจ้าหน้าที่ให้เข้ามาตรวจสอบค่ะ
ตำรวจสภเมืองนครราชศรีมาระบุว่า

ว่าผู้เสียชีวิตสาเหตุการเสียชีวิตเกิดจากอะไร
แต่ว่าจากการตรวจสอบตามร่างกาย
ไม่พบบาดแผลการถูกทำร้าย
และจากการสอบสวนเพื่อนผู้ตายบอกว่า

คือไปนั่งดื่มเหล้ากับเพื่อนที่หอพักมาจากนั้น

ซึ่งช่วงนั้นเองเพื่อนบอกว่าฝนค่อนข้างตกหนักนะคะ
แล้วมาทราบอีกทีเสียชีวิตไปแล้ว
โดยผู้ตายเพื่อนยืนยันว่า
ไม่เคยมีปัญหาทะเลาะกับใคร
รอผลการตรวจสอบจากเจ้าหน้าที่นะคะ

หรือเกิดจากการกระแทกจากอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นนะคะ

ไม่ได้มีใครมากระทำนะคะ